ผู้สื่อข่าวของเรา เกาะติดติดตาม พลเอกประยุทธ์จันโอชาอยู่
เจอแล้วใช่ไหม เข้าถึงบ้านท่านไม่ได้
อยู่หน้าบ้าน ค่ะ แต่ว่าวันนี้กลางวันไปตีกอล์ฟนี่ หน้าบ้านพักรับรอง ฮะ
พักดีนะคะรายงานสดมานะคะ เชิญค่ะ

นายกรัฐมนตรียังคงเก็บตัวอยู่ภายในบ้านพักรับรองนะคะ
ขณะเดียวกันก็ได้มีกล่าวการกล่าวขอบคุณทุกภาคส่วน
ที่จัดการเลือกตั้งให้เกิดความเรียบร้อย
และก็จะยังคงเดินหน้าในการทำงานต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ค่ะ
ซึ่งเราจะไปดูกันนะคะสำหรับบรรยากาศล่าสุดของ บ้านพักของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ในขณะนี้นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดภาพที่เราเห็นอยู่
เดี๋ยวดิฉันจะหลบให้กล้องเพื่อที่จะซูมเข้าไปด้านในนะคะ
เราจะเห็นได้ว่านี่เป็นบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณทางเข้าบ้านพักรับรอง
ภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์
หลังจากที่ผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนั้น
พรรคพลังพลังประชารัฐยืนหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
เจ้าหน้าที่นั้นได้ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนโดยเฉพาะของไทยรัฐทีวีเนี่ยเข้าไปบริเวณด้านในหรือว่าไปปักหลักรายงานสดบริเวณด้านหน้าได้
เราอยู่ห่างจากจุดที่เป็นทางเข้าบ้านพักรับรองประมาณสิบเมตรนะคะ
ซึ่ง นายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวขอบคุณทุกฝ่ายในนามของรัฐบาลผ่านมาทางด้านของพันเอกอธิสิทธิ์ชัยนุวัฒน์นะคะ
ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณทุกฝ่ายสำหรับการจัดการเลือกตั้งทั่วไปในวันนี้
ที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยทั้งเจ้าหน้าที่พลเรือนตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทุกคนที่ทำงานอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังได้ขอบคุณประชาชนคนไทยทุกคนทุกพื้นที่ที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมาก
และเมื่อมีการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้วพรรคการเมืองต่างๆก็จะเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะคะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.นั่นหมายถึงพลเอกประยุทธ์เองก็จะยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่โดยสมบูรณ์ด้วยความรักและปรารถนาดีต่อทุกคน
เพื่อแก้ไขปัญหาและวางรากฐานที่มั่นคงมั่งคั่งให้กับประเทศและและพี่น้องประชาชนตลอดไปนะคะ
ซึ่งเราได้มีการสอบถามนะคะจากคนสนิทของอ่าท่านพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันออกมาว่าวันนี้ไม่ได้มีกำหนดการใดๆจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ไปเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตพญาไทจากนั้นก็ไปตีกอล์ฟกับกลุ่มเพื่อนสนิทแล้วก็กลับเข้าบ้านพักตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายๆที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ยังคงต้องจับตาต่อไปนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้ภารกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งในฐานะของอ่า
นายกรัฐมนตรีฐานะของหัวหน้าคสชและยังเป็นแคนดิเดตของพรรคนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐด้วยว่าจะมีความเคลื่อนไหวแล้วก็จะมีการ
ท่าทีอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะจากหน้าบ้านพักรับรองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะคุณมนวันธรรมภักดีนะคะ